ในแต่ละปีคนไทยมีความสูญเสียจากอุบัติเหตุบนท้องถนน
ตีเป็นเงินมูลค่าได้สูงถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท
วันพุธนี้เรามาร่วมติดตามและคลี่คลายปัญหาที่เกิดขึ้น

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ